รองหัวหน้าพักการเมืองดังวันนี้ทนายตั้ม
พาผู้เสียหายคนไหนรู้ไหม ผู้เสียหายคนที่อยู่ในคลิปเสียงเมื่อคืนนี้
ค่ะ อืม ที่ปล่อยออกมานี่แหละฮะ
ไปแจ้งความครับที่สอนอลุมพินี นายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับ
พาผู้เสียหายนะครับอ้างว่าถูกนายปรินพานิชพัก
ล่วงละเมิดทางเพศและกระทำอนาจารย์มาแจ้งความเพิ่มเติม
ซึ่งผู้เสียหายคนนี้นะฮะที่อยู่ในคลิปเสียงเมื่อคืนนะคุณผู้ชม
นะคุณผู้ชมคงได้ฟังแล้วล่ะทนายตั้มเปิดเผยบอกว่า
วันนี้นัดผู้เสียหายมาแจ้งความ หกถึงเจ็ด รายแต่บางรายไม่สะดวกมาแล้วนะฮะ
คาดว่าคดียังอยู่ในอายุ อายุความเพราะว่ามีการแก้ไขกฎหมายไม่ให้เป็นคดีที่ยอมความกันได้แล้ว
ในตอนแรกผู้เสียหายไม่ยอมจะแจ้งความนะตั้งแต่เกิดเรื่องเพราะกลัวว่าจะดำเนินคดีไม่ได้
เนื่องจากผู้ก่อเหตุเคยขู่ว่าเขาเป็นคนใหญ่คนโต
อีกทั้งยังเสนอเงินให้จบกันไปไหม
เสนอเงินมาเนี่ยสองสามครั้งผู้เสียหายก็ได้รับเอาไว้
เบื้องต้นนะครับพาผู้เสียหายมาในฐานะพยานก่อน
แล้วจะให้พนักงานสอบสวนพิจารณา
หากสามารถแจ้งข้อหาได้ก็จะเป็นผู้เสียหายอีกคนนึง
โดยผู้เสียหายเล่าพฤติการว่าถูกหลอกลวงไปที่ออฟฟิศ
ซึ่งเป็นห้องเดียวกับที่เหยื่อหลายรายพูดถึงแหละ
รวมถึงไปนัดที่ร้านอาหารของโรงแรมแห่งหนึ่ง
คล้ายกับผู้เสียหายลายล่าสุดที่อายุ สิบแปด ปี

เพราะผู้เสียหายทุกคนมั่นใจในตัวเองนะฮะที่มาดำเนินคดี
ถ้ากลัวผู้เสียหายก็อาจจะเสียขวัญ
แต่ตอนนี้มีผู้เสียหายกว่า ยี่สิบ คนที่ตกที่ติดต่อเข้ามาครับ ตัวน้องเขาเนี่ยวันนี้เขามาส่งมาเป็นพยานก่อน
มอบคลิปเสียงให้กับเจ้าที่ตำรวจนะครับว่าเนี่ย ตัว ผู้ต้องหาเนี่ยมีพฤติกรรมแบบนี้จริงแล้วก็มีเป็นมานานแล้วน้องเขาก็ยอมรับว่าเขาไม่ได้ยอมหรอกตอนแรกแต่พอเขาเสียไปแล้วนะครับเขาก็คิดว่าคงจะไม่สามารถดำเนินคดีอะไรคนนี้ได้เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีอิทธิพล
เขาก็เลยยอมรับเงินไป
ส่วนในคลิปเสียงที่มันหลุดออกมา
ว่าเป็นขบวนการของพักเก้าไกล

หลังจากนี้หากผู้ก่อเหตุพยายามข่มขู่ผู้เสียหายนะ
หรือไปยุ่งเหยิงกับพญาหลักฐานนะ
จะทำเรื่องขอถอนประกัน

แต่บางคนไม่ให้ความร่วมมือต่อ
เพราะว่าคือเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาในการตัดสินใจนะ
ตำรวจยศพันธบทเอกจะให้เงินปิดปากเหยื่อ
ตรงนี้เขาบอกว่ายังไม่มีข้อมูลแต่อยู่ระหว่างการตรวจสอบ

พนักงานสอบสวนผู้หญิงเอาไว้

รวมเป็นสำนวนคดีเดียวกัน
เพื่อให้พยานหลักฐานมีความหนักแน่น
ทนายตั้มบอกว่าเขาจะขอเป็นพยานในคดีนี้ด้วย

ซึ่งตำรวจได้บอกว่าพร้อมที่จะนำหลักฐาน
จากกล้องวงจรปิดและหลักฐานอื่น
ส่งให้กองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบ
และยืนยันนะคะบอกว่าถ้าหากผู้ต้องหาทำผิดเงื่อนไขประกันตัว
เตรียมที่จะยื่นเพิกถอนประกันทันที
ซึ่งวันนี้นะคะทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
ก็มาติดตามความคืบหน้าของคดีนี้นะคะ
ซึ่งคดีนี้แจ้งความไว้ที่สนลุมพินีสามราย
ท้องที่จังหวัดเพชรบุรีหนึ่งรายและที่เชียงใหม่หนึ่งราย
ในจำนวนนี้เป็นคดีอนาจารย์บุคคลอายุเกินกว่า สิบห้า ปี
รวมสี่คดีและคดีข่มขืนกระทำชำราวหนึ่งคดี
สำหรับระยะเวลาของคดีที่เกิดขึ้น
ซึ่งหลายฝ่ายกังวลบอกว่าพยานหลักฐานอาจศูนย์หายหรือเสื่อมไปตามเวลา
ตำรวจบอกว่าเป็นความท้าทายในการทำคดีเพิ่ม
เพื่อติดตามหลักฐานมาพิสูจน์ข้อเท็จจริง
และมั่นใจว่าสามารถส่งสำนวนให้อัยการฟ้องตามกรอบเวลาค่ะ
ส่วนกระแสข่าวที่ว่ามีนายตำรวจระดับพันตำรวจเอกเป็นผู้ประสาน

ถ้าหากพบหลักฐานถือว่าเป็นการพยายามเข้ามายุ่งเหยิงพยานหลักฐาน
เจ้าหน้าที่สามารถยื่นเพิกถอนประกันตัวในชั้นศาลได้ทันทีค่ะ
นำตัวไปฝากขังต่อศาลแล้วก็ทั้งหมดภายในสี่วัน ถ้ามีการกระทำที่เข้าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะครับ หรือพยายามจะเดินทางออกนอกประเทศนะครับก็
ว่าผิดเงื่อนไขต่างๆทางพนักงานสอบสวนก็คงต้องยื่นคำร้องไปยังพนักงานอัยการ
ได้ยื่นคำร้องต่อศาลนะครับให้เพิกถอนการประกันตัว
ผมต้องถามว่าการผิดเงื่อนไขการประกันตัวเนี่ยคุณต้องเข้าไปยุ่งเหยิงกับพยาน
ผู้ที่ต้องมายืนยันว่าเขาไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ก็ต้องมีข้อมูลว่าคุณรู้อย่างไร
การที่ปรากฏกระแสข่าว
มันจะต้องมีพยานบุคคลหรือวัตถุพยานนะครับ

เดินทางเข้าแจ้งความเพิ่มหลังจากนี้ตำรวจก็พร้อมให้ความเป็นธรรม
แล้วก็มีการจัดสถานที่รับเรื่องร้องทุกข์ไว้โดยเฉพาะด้วยนะคะ
ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
ยืนยันบอกว่าพนักงานสอบสวนที่รับผิดชอบคดีนี้
จะดำเนินการอย่างตรงไปตรงมา
เพราะว่าประชาชนจับตาคดีนี้อย่างใกล้ชิด
ไม่มีอะไรน่าหนักใจถึงจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับนักการเมือง
แต่ยอมรับว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานาน
อาจจะส่งผลกระทบต่อการสืบหาพยานหลักฐาน
ซึ่งตำรวจก็จะมีหน้าที่รวบรวมพยาหลักฐานให้ได้มากที่สุดนะคะ
วันนี้ผบตรยังกล่าวถึงกระแสที่มีนายตำรวจยศพันตำรวจเอกคนสนิทของรองหัวหน้าพรรคนำเงินไปจ่ายให้กับผู้เสียหาย
เพื่อขอยอมความยืนยันว่าปัจจุบันยังไม่มีผู้เสียหายรายใดมาถอนคำร้องทุกข์ค่ะ
จากคลิปเสียงที่ทนายตั้มเอามาเปิดเผยและมีการพาดพิงไปถึงพักก้าวไกล
วันนี้คุณวิโรธลักษณะอดีศรผู้สมัครนะครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ถามว่าพักเก้าไกลไปเกี่ยวข้องอะไรด้วย
นี่แหละครับคุณวิโรธนะครับลงพื้นที่หาเสียงที่แถวนี้นี่เอง
อนุสาวรีชัยสมรภูมินะครับนักข่าวไปถามประเด็นนี้
ที่มีการสนทนาระหว่างผู้ชายผู้หญิงและพาดพิงไปถึงนะฮะพรรคก้าวไกล
คือผู้ชายในคลิปบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาทั้งหมดเนี่ย
เป็นเกมการเมืองเป็นฝีมือของพักเก้าไกล
ทันทีที่ได้ยินคำถามนี้คุณวิโรธถึงกับร้องโอ้นะฮะ
แล้วก็บอกว่าคนจะดีอยู่ที่เนื้อในตัวเอง
ไม่มีใครไปสร้างหรือทำอะไรได้ถ้าทุกอย่างถูกต้อง
พร้อมกับย้ำว่าไม่มีเหตุผลใดที่พักก้าวไกล
จะไปกลั่นแกล้งใช้เกมการเมืองอย่างที่ถูกกล่าวหา
ส่วนพักก้าวไกลจะฟ้องกลับหรือไม่นั้นต้องรอให้พักออกมาชี้แจงก่อน
เพราะว่าตอนนี้เขามุ่งหน้าเดินหาเสียงให้เต็มที่
ไม่สนว่าใครจะปล่อยข่าวหรือว่าใครจะสร้างข่าวครับ
คนมันจะดีมันดีอยู่ที่เนื้อในตนเอง มันไม่มีใครไปสร้างหรือไปทำอะไรคุณได้หรอกถ้าเกิด ทุกอย่างมันถูกต้องจริงไหมฮะแล้วผมคิดว่า สำหรับผมในฐานะที่ก็เคยถูกกล่าวหาเช่นเดียวกันผมคิดว่า ก็ต้องขอบคุณพรรคก้าวไกลที่ไม่ได้ถือหางหรือเข้าข้างผมเลยนะก็ใช้ความโปร่งใสและการเปิดเผยข้อเท็จจริงให้กับสาธารณชน
เวลาถามคำถามผมก็ยังงงในคำถาม
เพราะผมก็ยังนึกการเชื่อมโยงไม่ออกไง
ไปดูบรรยากาศที่หน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับ

มาทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ครับศรีดาลุยไฟ
จากกรณีที่นะฮะ รองหัวหน้าพักนะครับ
อดีตรองหัวหน้าพักนะฮะมีข่าวแบบนี้เกิดขึ้น
มีการอ่านแถลงการนะครับ

คือพักต้องตรวจสอบข้อได้จริงให้ปรากฏ
ตรวจสอบผู้สมัครและกรรมการบริหารพัก
ต้องไม่แทรกแซงกระบวนการสอบสวนและขอให้พรรคประชาธิปัตย์ขอโทษอย่างจริงใจ
ด้านนางสาวรัชดาธนาดิเรกนะครับกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์เปิดเผยบอกว่า
พักเนี่ยพร้อมรับฟังทุกข้อเสนอแนะส่วนคดีและความรับผิดชอบอื่น
ถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วยืนยันพักประชาธิปัตย
จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการสอบสวนทางคดี
หากมีผู้เสียหายต้องการความช่วยเหลือให้ประสานมาที่พักจะให้ความช่วยเหลือเต็มที่
เพื่อขอให้แจ้งไปยังคณะกรรมการบริหารภักดิ์ประชาธิปัตย์
ให้ขับนายปรินออกจากการเป็นสมาชิกพักด้วย
หลังจากที่นายปรินประกาศลาออกจากทุกตำแหน่งแล้ว
แต่ยังไม่ปรากฏว่าลาออกจากสมาชิกพักหรือไม่

หากกรรมการพักละเลย
ไม่เรียกประชุมไม่มีมติภายในเจ็ดวัน
เลขาธิการกรกตสามารถมีคำสั่งให้กรรมการบริหาร
พักพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะได้
หากกลับมาดำรงตำแหน่ง ในทางการเมือง
อีกจนกว่าจะพ้นยี่สิบปีนู่นนะครับ อืม คดีนี้ก็ต้องบอกว่าสังคมก็จับตาดูมากๆนะคะว่าจะจบลงยังไงนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงนะคะซึ่งก็ จะเป็นเหยื่อในคดีนี้เนี่ยก็อยากจะได้คำตอบว่าจะมีบทลงโทษ ฮะ อืม